ไปดูเหตุการณ์ที่ประเทศเพื่อนบ้านกัมพูชาบ้างนะครับ
รัฐบาลกัมพูชาเตรียมเริ่มที่จะพิจารณาทบทวน
เพิกถอนใบอนุญาตดำเนินการของสื่อท้องถิ่น
ฝ่าฝืนคำสั่งล่าสุดของกระทรวงสารสนเทศ
โดยไม่ยอมเรียกชื่อเต็มของสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีครับ
หลังจากเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับกระทรวงสารสนเทศของกัมพูชาเรียกประชุมสื่อของกัมพูชาแล้วก็ออกคำสั่งให้สื่อทุกแขนงในประเทศ
เรียกชื่อเต็มของสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีว่า สมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน
ซึ่งเป็นชื่อที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระบรมนาธนโรดมศรีหามุนี
เพื่อเป็นการให้เกียรติและแสดงความเคารพโดยสื่อที่ฝ่าฝืนจะถูกลงโทษ
ไม่ได้รับการต่อใบอนุญาตดำเนินการใหม่เมื่อใบอนุญาตหมดอายุ
แต่ว่าล่าสุดนะครับในอุกกินเสงประหลัดกระทรวงสารสนเทศของกัมพูชา
แทน โดยนายอุ๊กกิมเสงอ้างว่ากระทรวงสารสนเทศมีสิทธิ์ในการทบทวนหรือว่าเพิกถอนใบอนุญาตประกอบการของสื่อ
ฝ่าฝืนคำสั่งจากข้อตกลงร่วมกันระหว่างรัฐบาลกัมพูชากับสถานีโทรทัศน์และองค์กรสื่ออื่นๆ
ที่ตกลงว่าจะเคารพคำสั่งของรัฐบาล
ยังระบุว่าคำสั่งดังกล่าวตั้งอยู่บนพื้นฐานของกฎหมายกัมพูชา
โดยระบุว่าการเรียกคำนำหน้าชื่อเป็นการเคารพประเพณีของประเทศ
ผู้อำนวยการสถาบันสื่อมวลชนศึกษาของกัมพูชาระบุนะครับว่าภายใต้กฎหมายสื่อของกัมพูชา
ไม่ได้มีการระบุถึงการเรียกคำนำหน้าชื่อของเจ้าหน้าที่รัฐ
กัมพูชาจึงไม่จำเป็นต้องเรียกชื่อเต็มของนายกรัฐมนตรีหุ่นเซ็น
โดยระบุว่ากฎหมายสื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มีหมวดหมู่ที่เกี่ยวข้องกับการเคารพประเพณี
แต่การรวมคำนำหน้าชื่อพระราชทานเข้ามาด้วยเป็นการตีความที่กว้างเกินไป
และกฎหมายดังกล่าวให้ความสำคัญกับการใช้คำหยาบและพฤติกรรมทางเพศ
และกฎหมายกำหนดให้โทษผู้ฝ่าฝืนไว้ที่โทษปรับไม่ใช่การสั่งปิดสื่อ